มาดูที่ร้อยเอ็ดให้คุณผู้ชมดูและช่วยกันตอบคำถามหน่อยนะคะว่าผู้ชายคนนี้เขาต้องการอะไรและเขากำลังทำอะไรอยู่เพราะว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์ประกบรถตุ๊กตุ๊กนะคะ
ทำทีทำท่ายียวนเหมือนกันนะแต่ดูลักษณะหน้าตาจ้องเข้าไปหาผู้หญิงซึ่งนั่งอยู่ที่ท้ายรถตุ๊กไม่รู้พูดอะไรกันล่ะ
แต่เขาบอกว่ามันกีดขวางการจราจรไปดูคลิปค่ะ

ร้อยเอ็ดนะคะดูดูสภาพเขาไม่สนใจรถคันอื่นเลยแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งนะลักษณะก็คือรถตุ๊กๆอะเหมือนเขาเห็นใจด้วยนะ มันกีดขวางการจราจรเขาก็เบียดเบียดเบียดซ้ายไปเรื่อยๆจนอะไปอยู่ไหลทางแล้วกันจะ ได้คุยกันให้มันสะดวกขึ้นแต่พอไปอยู่ไหลทางก็ยังกีดขวางการจราจรอครับ เออ ยู่ดีนะคะหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ
เขาจีบสาวหรือเปล่าสาวที่นั่งมาอยู่ในรถน่ะตอนนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือน กันว่า เขาทำอะไร อืม ค่ะ จีบสาวแล้วเดือดร้อนคนอื่นมันไม่โอเคนะ ใช่ไหมคะอ่าลงมาคุยกันซะ เออนะ ครับอะไรก็ไม่รู้นะฮะระวังรถจะล้มเอาละกันเนอะ